สำหรับพิธีเปิดในวันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นการมาเยือนเรือนจำครั้งแรกของ
บัวขาวบัญชาเมฆครับการมาครั้งนี้ก็ได้มอบกำลังใจให้กับผู้ต้องขังนะครับ
ให้พวกเขานั้นประกอบอาชีพสุจริตหลังจากพ้นโทษ ติดตามได้จากรายงานของคุณมนุชาเจอมูลครับ
บัวขาวบัญชาเมฆแขวนนวมชั่วคราวก้าวขึ้นสังเวียนแห่งทัณฑสถานวัยหนุ่มกลางจังหวัดปทุมธานี
ท่ามกลางความดีใจของผู้ต้องขังที่ได้เจอนักชกขวัญใจตัวจริง เป็นครั้งแรกนะครับที่ได้เข้ามา
รู้สึกว่าเออมันเป็นอะไรที่ feel อีกคนละ feel แล้วก็ได้มาเจอน้องๆข้างในเพราะว่าข้างใน
น้องๆข้างในคงไม่ได้ไปเจอผมข้างนอกแน่นอน ตอนนี้นะวันหน้าคงได้เจอเนาะ
ทุกคนมีความ มีสิ่งที่ผิดพลาดนะครับ รู้ไหมว่าตัวผมก็ผิดพลาดนะครับ
ถ้าเกิดไม่เป็นนักมวยก็ไม่รู้จะไปอยู่ตรงไหน หรือว่าอาจจะไม่เคยมาอยู่กับน้องๆก็ได้นะครับ
แต่ว่าสิ่งที่เป็นนักกีฬานะครับ ทำให้เรามีวินัย ดึงให้เราอยู่ในกฎเกณฑ์ของเรานะครับ
นอกเหนือจากคำกล่าว บัวขาวคล้องพวงมาลัยแก่นักชกคู่เอกของเรือนจำ
รวมถึงการมอบอุปกรณ์กีฬามวยเพื่อสร้างแรงบันดาลใจแก่ผู้ต้องขังในการมุ่งมั่นฝึกซ้อมกีฬา
ทุกอย่างต้องใช้ความพยายาม ต้องใช้ ความสามารถต้องใช้วินัยอย่างอย่างดียิ่ง
เพื่อที่จะเป็นนักกีฬาอาชีพได้นะครับ นักมวยเนี่ยถ้าเกิดเราจะตั้งใจหรือว่าจะทำมันจริงๆ
ผมคิดว่ามันก็ไม่ยากนะครับที่จะตั้งใจทำมัน
ขณะเดียวกันเฉลิมพลสิงห์วังชาและสิริมงคลสิงห์มนัสศักดิ์
สองนักชกชื่อดังที่เคยเป็นผู้ต้องขัง กลับมาเยือนเพื่อสร้างความเชื่อมั่นในการมุ่งสู่อาชีพสุจริต
ต้องขอบคุณกรมราชธรรมมากที่เปิดโอกาสด้านกีฬาให้กับนักโทษ
เพราะว่าหลายคนที่ผมได้คุยแล้วได้เขาก็อยากออกไปต่อยมวยแล้วเพราะเขาไม่ออกไม่มีอะไรทำอย่างนี้
เขาก็ต้องกลับเข้ามาอีกแต่หลายคนที่ผมเอาไปอยู่แล้วก็มีอาชีพโดยโดยตรงจากตรงนี้ครับ
ใจใจต้องต้องต้องต้องหนักแน่นคิดว่าสังคมอันนั้นสังคมเราอย่าเพิ่งไปมองว่าเขาไม่ให้โอกาส
แต่อยู่ที่ใจเรามากกว่าเราต้องก้ามผ่านตรงนั้นไปได้เหมือนผมที่แรกก็หลายคนก็แอนตี้ผมเหมือนกัน
แต่ผมพยายามทำเพื่อครอบครัวให้ดีที่สุดครับ
กรมราชทัณฑ์ร่วมกับมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรธองครักษ์
เปิดการสอนทั้งภาคทฤษฎีและปฏิบัติ ห้า ชนิดกีฬา
ได้แก่มวยสากลสมัครเล่น มวยไทยสมัครเล่น ฟุตซอล วอลเลย์บอล และตะกร้อ
หนึ่งในแผนงานสำคัญที่ย้ำภาพคำว่าเรือนจำเฉพาะทางด้านกีฬาก็คือจุดที่ดิฉันยืนอยู่ตรงนี้ค่ะ
เป็นพื้นที่ระหว่างก่อสร้างโรงยิมอเนกประสงค์หนึ่งหลัง
ขนาดความกว้าง สามสิบสี่ เมตร ยาว สี่สิบ เมตร ใช้ในการเล่นกีฬาวอลเลย์บอล ฟุตซอล และตะกร้อนะคะ
ซึ่งถือว่าเป็นการเพิ่มพื้นที่ในการฝึกทักษะด้านการกีฬาของผู้ต้องขังต่อไปค่ะ
มนุชาเจอมูลข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน